เพราะว่าเป็นข่าวที่แม่ไปแจ้งความ
ที่มันน่าสลดใจก็เพราะว่าคนที่ข่มขืนลูกเนี่ย

ก่อนหน้านี้ประมาณสักสองปีอะค่ะ ล่าสุดตำรวจจับตัวผู้เป็นพ่อได้แล้วนะคะ ครับ

เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
ผู้เป็นแม่วัยสามสิบเก้าปีเป็นชาวบุรีรำ
พาลูกสาววัยสิบเจ็ดไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์กิจไทยสงฆ์
พนักงานสอบสวนสพสตึก ว่าลูกเนี่ยถูกพ่อแท้ๆวัย สี่สิบสอง ปี
ข่มขืนกระทำชำราวเมื่อสองปีก่อน
แม่เล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์แรกเริ่มเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันห้า
ตอนนั้นพ่อเนี่ยขับรถกระบะพาลูกสาวกลับจากทำธุระในตัวอำเภอสตึก
ระหว่างทางกลับบ้าน ขับรถพาลูกสาวเข้าไปในรีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ
พอเลี้ยวเข้าไปในรีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วเนี่ยบังคับให้ลูกลงจากรถแล้วก็ดึงตัวเข้าไปในห้องพัก
ไปไม่ถึงบ้านนะก่อนถึงบ้านแวะก่อนแวะรีสอร์ทก่อนแล้วก็ไม่บอกลูกด้วยว่าแวะทำอะไร
แต่ก็คือลากลูกลงมาจากรถให้ให้ลูกลงมาแล้วก็พาเข้าไปในห้อง จากนั้นก็ใช้กำลังบังคับข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ อืม
หลังเกิดเหตุเสร็จแล้วขึ้นรถกลับบ้านก็ขู่ลูกสาวตัวเองบอกว่าอย่าเอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกให้คนอื่นรู้โดยเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะฆ่าให้ตาย
ลูกตอนนั้นอายุสิบห้าเองค่ะ ก็กลัวก็ไม่รู้จะทำยังไงอะก็ได้แต่เงียบไม่ กล้าบอกใครไม่กล้าบอกแม่ ทีนี้ประเด็นก็คือยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา ปีนี้นะคะ ครับ อืมครับ อืม
พ่อคนนี้ ขอมีอะไรกับลูกสาวอีก ครั้งนี้ลูกบอกไม่ไหวแล้วอะ อีกแล้วเหรอนี่ พ่อแท้ๆลูกบอกไม่ไหวแล้วก็เลยไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วให้แม่กับยายฟัง แม่ฟังก็ตกใจแล้วก็รีบพาลูกมาแจ้งความเพราะกลัวว่าลูกจะถูกกระทำซ้ำอีกแล้วลูกเนี่ยก็กลายเป็นซึมเศร้าไปเลย อืมครับ คือ
ยายบอกว่าเมื่อสองปีก่อนที่หลานสาวถูกพ่อแท้ข่มขืน หลานก็เคยมาบอกนะ แต่ตอนนั้นก็ยัง ไม่แน่ใจว่ามันจะ จริงหรือไม่จริงอะไรยังไง
มันเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อใช้คำนี้ละกัน
เรื่องมันก็เลยผ่านมาสองปีแต่ปรากฏว่า
ตอนที่โดนข่มขืนไปครั้งก่อน
ครั้งนะที่เด็กบอก
จนกระทั่งมาเนี่ยล่าสุดยี่สิบสองตุลาคม
พ่อจะมาขออีกจะมาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยอีก
คราวนี้ก็เลยบอกยายกับแม่อีกทีนี้แม่กับยายบอก
ไม่ได้แล้วทีนี้เรื่องจริงแท้แน่นอนแล้ว
ไม่ไหวแล้วด้วยก็เลยต้องมาแจ้งความกันแบบนี้
ตำรวจก็ทำงานเร็วคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจชุดสืบสวนสพสตึกก็จับตัวพ่อเด็กคนนี้ได้แล้ว
ขณะกำลังขับรถกระบะกลับจากจังหวัดหนองคาย
คือเขานัดกันกับภรรยาว่าเออเดี๋ยวจะเอาสิ่งของเครื่องใช้มาให้
ทีนี้ระหว่างที่ตำรวจเข้าจับเนี่ย
ตัวพ่อเนี่ยไม่ได้ตกใจไม่ได้แตกตื่นไม่ได้หนี
ไม่ได้ลนลานอะไรเลยนะคะก็ยอมให้จับแต่โดยดีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พาตัวไปชี้จุดที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ก่อเหตุ
แล้วก็เอาตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ
เจ้าตัวก็ยอมรับโดยดุษฎีว่าทำจริง
มคืนลูกสาวตัวจริงบอกเลยบอกเจ้าหน้าที่เลยว่าทำจริง
แล้วก็บอกว่าที่ทำไปอะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้ยั้งคิด โอ้โห
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะไม่ทำแบบนี้
แต่ว่า ยี่สิบสอง ตุลาเพิ่งจะขอลูกว่าขอมีเพศสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ
แต่อ้างกับตำรวจบอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดถ้าย้อนเวลากลับไปก็จะไม่ทำ
ฝากถึงครอบครัวอื่นด้วยนะว่าอย่าทำเหมือนกับที่เขาทำ ขอโทษแม่ยายกับพ่อตาด้วยครับ ที่ได้กระทำไป
สติยังคิดครับ ถ้าใครคิดอยาก จะอยู่ชีวิตอย่างสันติภาพอยู่ข้างนอก ก็อย่าได้ ทำแบบเราครับ ก็อยากจะขออยู่แต่คงไม่มีโอกาสแล้วครับ ส่วนทางด้านของแม่

ก็เดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนด้วย
คุณแม่ก็บอกเลยว่าส่วนตัวอโหสิกรรมให้สามี
แต่เรื่องคดียังไงก็ต้องเป็นไปตามกระบวนทางกฎหมายค่ะ
ก็ขอโทษลูกที่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้
เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้ เพราะคนที่ทำไม่ใช่คนอื่นเป็นพ่อ
ของเขาเอง แล้วคุณพ่อเคยได้

ภูมิกับการสพสตึกบอกว่าตำรวจสืบทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยติดต่อมาทางภรรยาว่าจะเอาของมาให้
จะเอารถกระบะกับสิ่งของมาคืนให้ที่บ้าน ค่ะ
ก็เลยไปดักรอแล้วก็จับเอาไว้ได้นะครับซึ่งตอนนี้ผู้ต้องหามีอาการเครียดนะฮะ
ก็เลยกำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะคิดสั้น
ตอนนี้แจ้งสี่ข้อหานะครับก็คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
คือขณะเกิดเหตุน้องอายุสิบสี่ลูกสาวอายุสิบสี่
เพราะว่าข่มขืนเขาตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วตอนนี้เขาอายุสิบเจ็ดค่ะ
ข้อหาที่สองก็คือกระทำชำราวผู้อื่นโดยผู้ถูกกระทำนั้น
เป็นผู้สืบสันดารของตัวเองโดยใช้กำลังประทุษร้าย
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุต่ำกว่าสิบห้าปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และข้อหาที่สี่ก็คือเรื่องการกระทำความรุนแรงในครอบครัวนะครับ
ซึ่งตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวนะฮะในชั้นพนักงานสอบสวน
เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีแล้วก็จะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ตอนนี้ก็ส่งตัวฝากขังที่ศาลบุรีรำไปแล้ว
คดีแบบนี้ฟังแล้วก็สลดหดหูนะ
มันสะเทือนใจค่ะเพราะว่า มันน่าจะเป็นผู้ชายที่เราไว้ใจได้มากที่สุดในชีวิตนะในฐานะลูกสาว
แต่ในมุมของคดีความเรื่องของการข่มขืนอนาจารย์เนี่ย
กลับพบว่าบุคคลในครอบครัวบุคคลใกล้ชิดนี่แหละ
ที่เป็นผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหาย นะครับ ค่ะ